เริ่มกันที่เรื่องของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะคะ
ออกมาปฏิเสธข่าวเรื่องการเล่นการเมืองค่ะ
รับว่ามีคนมาทาบทามเหมือนกัน
แต่ก็บอกว่าหน้าที่หลักของตัวเองนะตอนนี้
ก็คือการบริหารงานสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

จากกรณีข่าวลือในโลกโซเชียลนะคะ
ที่ระบุว่าพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
มีความสนใจค่ะที่จะกลับสู่วงการการเมือง
หลังจากที่ในช่วงปีหน้าจะมีการเลือกตั้งใหญ่เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะพลตำรวจเอกสมยศก็ได้ชี้แจงนะคะว่า
ในอดีตมีความผูกพันกับการเมืองอยู่แล้ว
ที่ผ่านมาก็มีบุคคลในแวดวงการเมือง

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็ต้องพิจารณาที่ความเหมาะสมค่ะว่า

และหากตัดสินใจที่จะเลือกทางการเมืองจริง
ก็ต้องสร้างประโยชน์ให้กับบ้านเมืองได้
รวมถึงณตอนนี้นะคะตัวเองก็ยังรับหน้าที่เป็น
มันขึ้นอยู่ว่าจังหวะและโอกาส
เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยตัวผมเองยังไม่ได้คิด
หรือยังไม่ได้ติดตัดสินใจ ถึงแม้ว่าจะมีคน ทาบทามติดต่อผมมา
พอสมควรนะครับ แต่ตัวผมเองเนี่ยคิดว่าจะทำอะไรเนี่ยต้องมีความมั่นใจหรือคิดว่าทำแล้วเกิดประโยชน์กับสังคม เกิดประโยชน์กับประเทศชาติ ถ้าจังหวะไม่เหมาะสมหรือยังไม่ถูกต้องกับเวลาก็ก็อาจจะยังไม่ตัดสินใจกับเรื่องการเมืองนะครับ
มาต่อกันที่เรื่องของการสรรหาเลขาธิการสมาคมคนใหม่แทนที่พลตำรวจโทพิสันจุลดีลกที่พ้นตำแหน่งไปก่อนหน้านี้นะคะ
ก็มีการเปิดเผยค่ะว่าจะมีการเสนอชื่อเลขาธิการคนใหม่ให้กับสภากรรมการพิจารณาในการประชุมสภากรรมการครั้งต่อไปที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้นะคะ
ซึ่งในขณะนี้ยอมรับค่ะว่ามีบุคคลที่อยู่ในใจ จากแวดวงทั้งตำรวจแล้วก็แวดวงฟุตบอลค่ะแต่ทั้งหมดต้องผ่านมติสภากรรมการก่อนจึงจะสามารถเปิดเผยชื่อได้ค่ะ
มาดูเรื่องศึกอาเซียนคัพกันบ้างนะคะ นอชารุน อิลลานตาลาห้านะคะ แข้งของมาเลเซียที่ณตอนนี้ยิงไปแล้ว สาม ประตู ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อในประเทศมาเลเซียค่ะว่าขอท้าชิงตำแหน่งดาวซันโวสูงสุดในศึกอาเซียนคัพกับอดิศักดิ์ไกรสอนนะคะ
ซึ่งนักเตะคนนี้ค่ะให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อในประเทศ และก็ถูกตีพิมพ์ในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของการแข่งขันว่าอยากจะคว้าตำแหน่งดาวซัลโวอย่างแน่นอน
หลังจากก่อนหน้านี้นะคะก็พาทีมทำผลงานได้ดีค่ะสองเกมแรกยิงหนึ่งประตูในเกมบุกชนะกัมพูชาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะ
แล้วก็อีกสองประตูในเกมที่เปิดบ้านชนะสปปลาวไปสามประตูต่อหนึ่ง
แล้วก็ยังหวังด้วยนะคะว่าจะมีส่วนช่วยให้มาเลเซียผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศให้ได้
ส่วนในตำแหน่งเรื่องดาวซันโวก็คงต้องภาวนาให้อดิศักดิ์ไม่ยิงประตูเพิ่มหลังจากนี้นะคะ
ซึ่งนชรุนก็มั่นใจค่ะว่าทั้งตัวเขาเองแล้วก็อดิศักดิ์ต่างมีเป้าหมายเหมือนกันก็คือพาทีมคว้าแชมป์นอกจากเป้าหมายส่วนตัวด้วยค่ะ